จบไม่สวยสักหลังคุณผู้ชม
บ้านสองหลังรั้วติดกันนะครับ

ไม่ถูกกันตามท้องเรื่องเลย

โอ้โหคนหนึ่งโมโหคนหนึ่งร้องไห้ครับ

ขณะที่ตำรวจคุมตัวนายประสิทธิ์สมพองอายุห้าสิบห้าปีคนที่ยิงนายสำรวย
ษากิจอายุหกสิบแปดปีเสียชีวิตที่หน้าบ้านคุณผู้ชม
ยิงเสร็จแล้วประสิทธิ์ก็หนีไปซ่อนที่บ้านตัวเองไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุหรอก
ตำรวจสพนายายอามครับขอกำลังเสริมจากชุดปฏิบัติการพิเศษภูธรจังหวัดจันทบุรี

โดยมีลูกมีเมียมาช่วยเกลี้ยกล่อมอยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมง

ประสิทธิ์ยอมออกมามอบตัวกับปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่านายสำรวย
มีแผลถูกยิงที่ใบหน้าหนึ่งนัด

ส่วนปมความขัดแย้งมาจากทั้งสองคน
มีปัญหาเรื่องแนวเขตที่ดินของบ้านทั้งสองคน อยู่ติดกันไง
เคยมีเจ้าหน้าที่จากกรมที่ดินคุณผู้ชมฮะ
เจ้าหน้าที่จากกรมที่ดินเข้ามารังวัดแนวเขตหลายครั้ง
แต่ทั้งสองก็ยังคาใจค่ะช่วงเกิดเหตุนายประสิทธิ์
คนยิงเนี่ยเดินวนไปวนมาอยู่หน้าบ้านสำรวยหลายรอบสร้างความไม่พอใจให้กับสำรวย
สำรวยก็ถือมีดขอฮะ มีดขอมีดงองอน่ะนะ
ออกมาถามว่ามาเดินทำไมหลายรอบเนี่ย นายประสิทธิ์ยิงสวนเลยครับ
คุณผู้ชมฮะนายสำรวยเสียชีวิต ขณะที่เมียของนายสำรวยเนี่ยนะ
วิ่งออกจากบ้านมาก็ถูกขู่ด้วยเดี๋ยวจะยิงให้ตายคนเลย
ผมไม่เคยมีนิสัยแบบนี้ อืม เอาตอนนี้ผมก็ยอมรับเต็มที่
เพราะผมโดนกลั่นแกล้งมาตลอดเวลา ที่โรงพักดีกว่า เดี๋ยวเราไปคุยกันที่โรงพัก โอเคเนาะเดี๋ยวตรงนี้เนาะเดี๋ยวรอ เดี๋ยว รอ เดี๋ยว รอมัน

ถึงเราอัดอั้นตันใจมานานแล้วใช่ไหม ยังดีกว่าครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจคุมตัวนายประสิทธิ์ไปสอบสวนเพิ่มเติม
ที่สพนายายอามเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ